นี้อยากจะดูเรื่องอะไรก่อนครับ
ระหว่างเรื่องของครอบครัวตัวกลาง
ครอบครัวตัวกลางนี่เรื่องยาวนะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างที่รอจะเล่าเรื่องนี้

เออนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ครอบครัวเนี่ย

บอกว่าครอบครัวของเธอนะฮะ

ดังนั้นเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับตำรวจ
พอเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเนี่ย

ที่บอกว่าเรียนนิติมทอง
เดี๋ยวมีคำตอบให้ว่าเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือเปล่านะครับ

แต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่กันหน่อย
เพราะว่ามีการเตือนภัยออกมานะครับ

ออกมาโพสต์เรื่องราวเตือนภัยไว้แบบนี้
กรณีเรียกใช้บริการรถแท็กซี่
แต่กลับเจอคนขับหรือว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
ขอมีสัมพันธ์ทางเพศในที่เปลี่ยว
โชคดีที่เธอรอดมาได้แต่รอดมาได้ด้วยสภาพนี้

คือรอยที่เห็นนี่คือเอาเป็นรอยโดนดูด

นี่เป็นภาพของสาวประเภทสองคนหนึ่ง
เผยเห็นรอยฟกช้ำตามบริเวณรอบปาก

แล้วก็ตามร่างกายนะครับจากการที่ถูกคนขับแท็กซี่ลวนลาม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมานะครับ
และสาวประเภทสองคนนี้เธอก็ได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เวลาประมาณห้าทุ่มของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ได้เรียกรถแท็กซี่จากป้ายแถวสาลายา
เพื่อจะกลับบ้านที่นครชัยศรีระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางในการกลับบ้าน

สลับกับทุ่งนาซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีแท็กซี่ครับ
เมื่อเธอนั่งรถมาได้สักพักหนึ่ง

ถ้าพี่ส่งน้องลงกลางทางน้องกลับบ้านเองได้ไหม
แต่ถ้าไม่อยากเดินกลับอ้าวมานั่งข้างพี่สิ

บอกว่าตอนนั้นโทรศัพท์ของเธอก็แบตหมดซะอีก

หลังจากที่ฟังโชเฟอร์แท็กซี่พูดมาแบบนี้
มันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่ก็กลัวแล้วล่ะ
แต่จะโทรหาใครก็โทรไม่ได้
เธอจึงต้องจำใจที่จะไปนั่งด้านหน้า

คนขับก็เริ่มคุยเข้าเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์

ถามเธอว่าทำหน้าอกหรือยังแปลงเพศหรือยัง

คนขับแท็กซี่ก็เข้ามาจับหน้าอกของเธอเลย
จากนั้นก็จอดรถข้างทางพร้อมกับเข้ามาลวนลาม
ไซส์ซอกคอมาดูดคอ
พยายามจะจูบปากดูดปากเธอนะครับ
แล้วก็พยายามจะดูดหน้าอกเธออีก
จนเธอเป็นแผลฟกช้ำอย่างที่เห็นนี่นะครับ

นอกจากนี้นะโชเฟอร์ยังขอให้เธอสำเร็จความไคร่ให้
แต่ว่าสาวประเภทสองคนนี้ไม่ยอมนะครับ
ท้ายที่สุดคนขับก็เลยสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
จากนั้นก็เลยขับรถพาเธอมาส่งที่บ้านนะครับ

พี่ทำกับคนที่พูดง่ายแล้วก็สวยเท่านั้นเอง

ซี่รายนี้โอ้โหคงมีพฤติกรรมในลักษณะนี้

และที่สำคัญนะครับก็คือไม่สำนึก

เธอเลยตัดสินใจในการที่เข้าแจ้งความกับทางตำรวจเอาผิดโชเฟอร์แท็กซี่
ทะเบียนเธอจำได้นะครับแล้วก็สีรถเธอจำได้
เป็นแท็กซี่สีฟ้าทะเบียนททหารสบศ
คนขับเธอก็จำชื่อได้นายภัยทูล
แต่เธอจำนามสกุลไม่ได้นะครับ

แล้วก็อีกคนเขาก็ทำทำให้เขาสำ

โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอหลังจากที่เธอเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็มีการไปร้องกับศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ
ทางกรมการขนส่งทางบกก็คือผอสุกรีผอกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็บอกว่ารีบตรวจสอบเลยมารู้ว่าชื่อเนี่ยชื่อนามสกุลเลยค่ะ
นายภัยทูลเดขุนทศ
แล้วพอรู้ทั้งชื่อนามสกุลรู้ทั้งทะเบียนรถรู้ทั้งสีรถแบบนี้ก็แน่นอน

พลนิธิพัฒนโรจน์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีได้นำตัวนายไพฑูรย์เดขุนทศอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ก่อเหตุมาให้ปากคำนะครับ

แต่ไม่ได้ข่มขืนโดยอ้างว่าผู้เสียหายสมยอมเอง

ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารย์
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด

โดยจะสอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
กลัวฮะเดี๋ยววันนี้นะคะสิบโมง
ก็จะมาให้เจ้าหน้าที่สอบสวนข้อเท็จจริง
ถ้าเกิดว่าพบว่าผิดจริงจะโดนเปรียบเทียบปรับสูงสุด

แล้วก็จะถูกดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีด้วยนะคะ

ถูกต้อง มีคดีอาญาที่ฟ้องร้องกันด้วยนะครับ